คุณผู้ชมช่วงนี้มาดูเรื่องดราม่า
ระหว่างคนกับลิงกันหน่อย

ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งไปยืนเกาะกรง

ลิงก็แสดงท่าทางกลับมาด้วยความรักกลับมาเหมือนกันนะ

ข้อความที่โพสต์ไปทำให้สังคมอาจจะเข้าใจผิด
ล่าสุดก็มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าเป็นอย่างไร
ชมคลิปเหตุการณ์กันก่อนเลยครับ

ลิงก็เอามือออกมาแล้วก็เดียหน้า

ผู้หญิงนี้เป็นอดีตเจ้าของลิง

เขาบอกว่าเขาเลี้ยงเจ้ามะลิเนี่ยตั้งแต่เจ้ามะลิยังตัวเล็กอยู่เลย

ระหว่างคนกับสัตว์แต่ข้อความที่มันมีการ
เขียนการโพสต์ไปอาจจะมีการเข้าใจผิด
คือเป็นคลิปที่ผู้หญิงคนนี้กำลังยืนร้องไห้แล้วก็กอดอยู่นะฮะกับลิงอยู่หน้ากรงที่ขังอยู่
คนนี้ก็คือนางเหลาบาดงูเหลือมอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านในตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
ลิงตัวนี้เป็นลิงสมเพศเมียชื่อมะลิอายุสามปี
โดยเก็บลิงตัวนี้มาเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านนะฮะตั้งแต่ยังเล็ก
หลังจากที่แม่ของมันถูกรถชนตายครับ
แล้วก็ส่งมอบให้กับมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าไปดูแล
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยอ้างว่าหลังมอบให้กับมูลนิธิ
ก็ดูแลลิงตัวนี้ไม่ค่อยกินอาหารผอมโซกัดหางตัวเองจนขาดบ้างอะไรบ้าง
เคยขอรับลิงกลับไปเลี้ยงแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอม
ทันทีที่ข้อความคลิปพวกนี้เผยแพร่ออกไป
ก็กลายเป็นกระแสดราม่าในสังคมออนไลน์ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะคุณโรสลิน
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะ
นายเอ็ดวิลวีคซึ่งเป็นเลขาธิการมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า
จังหวัดเพชรชบุรีออกมาชี้แจงปมดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
บอกว่าเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
หญิงคนดังกล่าวติดต่อให้ทางมูลนิธิไปรับเจ้ามะลินี่แหละ
อายุประมาณสามปีตอนนั้นนะมาดูแลเพราะว่าเริ่มโตแล้วก็กัดเจ้าของด้วย
ตัวเองก็เลยส่งทีมสัตวแพทย์ไปตรวจสอบพบว่า
ลิงสมตัวนี้มีการเลี้ยงดูแบบผิดวิธี
เช่นอะไรบ้างก็เช่นไม่มีกรงขัง
เชือกผูกติดกับต้นไม้บริเวณบ้าน
รวมถึงเอาอาหารของคนไปให้ลิงกิน
เช่นปีโป้เช่นไอติมก็เลยทำให้ลิงสมตัวนี้เนี่ย
มีสภาพคืออ้วนฉุเลยคุณทัศนัย
เจ้าหน้าที่ก็เลยรับมาดูแลเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
โดยได้ทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สาม
เพื่อให้รับทราบเนื่องจากว่าลิงสมเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ต่อมาเจ้าของเดิมแวะเวียนมาก็คือคุณผู้หญิงที่ร้องห่มร้องไห้เมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ก็พยายามที่จะแวะเวียนมาเยี่ยมเยี่ยนลิงมะลิเกือบทุกวัน
ทำให้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของลิงเนี่ย
ไม่เป็นไปตามลำดับที่ทางมูลนิธิเขาวางแผนเอาไว้
แล้วก็นำขนมมาป้อนให้ลิงด้วยนะไม่ใช่เยี่ยมอย่างเดียว
เขาเอาขนมมาป้อนด้วยลิงก็กินเป็นประจำ
ทำให้ลิงตัวอื่นอิจฉาก็เลยเกิดการทำร้ายกันขึ้นในฝูงลิงด้วยกันค่ะ

สุดท้ายเราไปอยู่ที่ กรงเป็นสนามใหญ่ๆนะครับประมาณ สองสาม ไร่นะครับ
ลิงอยู่นั้นประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว แต่ปัญหาเกิดขึ้นว่าเจ้าของมะลิ
มาเยี่ยมโดยไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาตเลย มาแบบแอบแอบเข้ามาในพื้นที่นั้น
อยู่ข้างๆกรงแล้วก็เอาผลไม้มาให้เอาไอติมเอาอะไรก็แบบให้แบบเรื่อยๆ
ตอนที่อยู่บ้านเด็กลิง ก็เอาไอ้นั่นมา ใช่ครับ เอาไอ้นั่นมาให้
ในเวลาที่เราพยายามจะปรับตัวมันอยู่ อีกเรื่องหนึ่งเขาให้อาหารนั้นอะไอ้พวกขนมนั้นอะ
ในช่วงที่ ลิงตัวอื่นอยู่ในกรงข้างๆเขา โดยลิงนี้ก็อิจฉาหึง
ไม่ใช่เวลากิน เออไม่ใช่แค่นั้น เขาเห็นว่าตัวนี้ได้กินได้กินเยอะ
แล้วเราไม่ได้อะไรเลยทำให้ลิงมันเหมือนอิจฉา
คุณผู้ชมต้องฟังไว้ให้ดีนะลิงมันก็อิจฉากันเหมือนกันนะ
ใช่ไม่ใช่คนนะที่อิจฉากันเป็นลิงก็อิจฉาเหมือนกัน
ทีนี้มันทำร้ายกันมันตีกันก็มีต้องต้องระวังด้วยเพราะบางทีเนี่ยเราเองทำให้ลิงมันมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิเองก็ชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจกับนางเหลาไปแล้วนะฮะรวมทั้งครอบครัวด้วย
โดยเจ้าของเดิมก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าที่ดูแลลิงมะลิเป็นอย่างดี
ซึ่งจากการเฝ้าดูพฤติกรรมพบว่าลิงมะลิมีอาการร่าเริงขึ้น
เล่นกันหยอกล้อกันกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิอย่างคุ้นเคย
ไม่ได้มีอาการซึมเศร้าตามที่มีการโพสต์ในสังคมออนไลน์นะครับ
ทุกคนก็รักสัตว์เหมือนกันก็ต้องให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ

ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมที่สมบูรณ์แล้วก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป